คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกกินเที่ยวทั่วไทยต้องดูตลอดข่าว
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราไปหาของกินอร่อยกันต่อเลย
ไปที่นี่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม

เออไปที่จังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปกินข้าวโพดที่เรียกได้ว่าออกเฉพาะช่วงสามเดือนนี้เท่านั้น
พฤษภาไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคม
นี่คือข้าวโพดตักหงายค่ะคุณผู้ชม
เป็นข้าวโพดพันธุ์พื้นเมืองที่ชาวจังหวัดเลยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ
โดยเฉพาะช่วงฤดูการแบบนี้แหละค่ะจะมีข้าวโพดมาขายอยู่ริมถนนกันเยอะเลย
ชาวบ้านก็จะปลูกแล้วก็เอามาต้มขายแบบนี้เป็นเพลิงอย่างนี้นะคะ
บนถนนสายอำเภอด่านซ้ายบ้านโคกงามค่ะ
ผู้คนก็แวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสายเลยนะคะ
ความพิเศษของข้าวโพดตักหงายก็คือว่ามีความหอมอร่อยนุ่มเหนียวเคี้ยวไม่ติดฟัน
มันด้วย ใช่เคี้ยวแบบคล้ายกับข้าวโพดข้าวเหนียว อ๋อมันด้วย
ขอดูหน่อยเออนั่น มันจะคล้ายข้าวโพดข้าวเหนียว หน่อยใช่ไหม
สีมันก็จะกำม่วงปนขาวสลับกันไปมีความเหนียวแต่ไม่ติดฟันนะคุณ
ฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ กำลังพอดี ใช่ กำลังพอดีเลยนะคะพกพาสะดวกทานง่ายเลย
กินได้หลายฝัก หยุดไม่ได้เลยแหละอร่อยเพลินจริงๆนะคะ
คือเกษตรกรเขาบอกว่าเขาได้ลองเอาไปปลูกที่อำเภอภูเรือ
แล้วก็อำเภออื่นอื่นนะคะแต่ว่าเนื้อสัมผัสของมันเนี่ย
ก็จะแตกต่างกันอร่อยต่างกันไป ใช่แต่ความพิเศษมันก็คือว่า อ๋อเหรอ
เรียกได้ว่ามันลิมิเต็ดมีจำนวนจำกัด อ๋อเหรอ

อย่างที่บอกไปพฤษภาคมมิถุนากรกฎาสิงหาราวนี้นะคะ
ส่วนวิธีการที่เขาเอามาขายเนี่ยก็คือเด็ดมาจากสวน
จากสดจากไร่จากไร่สดเลยนี่นะคะ
เอามาต้มใส่ใบเตยด้วยจะได้หอมแล้วก็แบบใส่เกลือนิดหน่อย
น้ำตาลทรายนิดหน่อย เค็มมันมันหวานหวานหอมหอม
แล้วก็ต้มจนสุกแพ็คใส่ถุงถุงประมาณสิบเอ็ดสิบสองฝัก
ขายถุงละยี่สิบบาทเองคุณ คุ้มจริงนะคะ ถูกมาก
หรือใครอยากเอาไปต้มที่บ้านเองก็ขายแบบดิบด้วย
ถุงละร้อยฝักราคาร้อยบาท ขายถูกแต่เขาก็ขายดีนะคะ
วันหนึ่งได้กว่า หนึ่งพัน ถึง
เป็นช่วงที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเขาเป็นอย่างดีเลยนะคะ
สนใจนะวิธีการต้มก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยใช่ไหม
จะได้หอมนะ เห็นแล้ว สักฝักสองฝักนะแทะ หอมนะ เหมือนแบบ
ว่านะฝักเดียวไม่พอจริงเพราะมันประมาณแค่นี้
ใช่แค่ฝ่ามือนึงอะ
ถุงนึงอะถุงนึงก็สิบเอ็ดสิบสองบาทกินคนเดียวเลย
ตองกินแต่เนื้อมันนะอย่าไปกินแกนมันเลย
ปกติกินแกนทิ้งเนื้อ เขากินเนื้อกันเหรอ?